พอคนร้ายมาถึงตะโกนเรียกชื่อและ นายอานนท์ไม่ได้ชื่อแหละแต่หัน เอออาจจะตกใจ
เอ้ยใครเสียงดังอะไร เสียงใครเรียกถูกยิงเลยค่ะจากด้านหลังสามนัดนะคะ
และช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่
หาหลักฐานพยานเพิ่มเติมอีกครั้งและตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะผู้ต้องหาหนึ่งคน
ตำรวจควบคุมตัวได้ตัวเมื่อคืนนี้ค่ะเอาตัวมาสอบสวนนะคะ
และนอกจากนี้ผลการตรวจร่างกายนะคะมีเขม่าวดินปืนติดอยู่ที่เสื้อผ้า
แต่เจ้าตัวก็ยังปฏิเสธนะคาดว่าเร็วนี้
ตำรวจจะรวบตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้
คือหมายถึงได้พยานหลักฐานและจะดำเนินคดีได้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนมีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ